อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาด้วยใจที่เป็นกุศลและเปี่ยมไปด้วยความเมตตา
ถึงแม้จะไม่มีพระคุณเจ้ารับสังฆทาน แต่คุณโยมก็ยังจะผลักสังฆทานตัวใหญ่ลงจากรถ
โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จริงๆคุณโยมน่าจะมากันตอนเช้า
เพื่อจะได้รับพรจากพระคุณเจ้า
เพื่อเป็นสิริมงคลเสริมสร้างบารมีแก่คุณโยม
และครอบครัววงศาคณาญาติ
อาตมาก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกเสียจาก
นิมนต์พระคุณเจ้ามาเจริญชัยมงคลคาถา

ที่ให้สุนัขเป็นทานทุกๆท่าน
ก็โปรดช่วยกันแชร์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี
กับชนรุ่นหลัง สืบต่อไปเจริญพร

อย่าคุณผู้ชมฟังแล้วอย่าเพิ่งรับสาธุนะ
ถ้าคุณรับสาธุเมื่อไหร่
พระคุณเจ้าฉันสาบแช่งนะอันนี้เป็นคำประชด
ประชดคุณโยมไม่ใช่พร
ชดคุณโยมที่เอาสังกฐานตัวใหญ่ก็คือสุนัขมาปล่อยที่วัด

คือ เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มจะยกมือ
ยกมือขึ้นมากำลังจะสาธุไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่นะแต่ว่าน่าสงสารเนอะ

นักถูกปล่อยทิ้งในยามค่ำคืน
แล้วก็ยังมีสุนัขเจ้าถิ่นมารอต้อนรับอีกคุณ

ก็เป็นคลิปมาจากพระมหายุทธศักดิ์ฐานกโร
เจ้าอาวาสวัดร่อนนาอำเภอร่อนพิบูรณ
จังหวัดนครศรีธรรมราชล่ะค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงดึก

ขณะที่สามทุ่มอาตมา
แล้วก็พระลูกวัดกำลังจำวัดอยู่ในกุฏิ
มีรถเก๋งสีขาวขับเข้ามา
แล้วก็เปิดประตูรถปล่อยเจ้าสี่ขานี่แหละ
ลงมาจากรถแล้วก็ขับหนีไป

ก็มาต้อนรับเนี่ยนะคะ
พระก็เลยออกมาดูมาช่วยเหลือ
พบว่าเป็นสุนัขเพศผู้สีขาว

คือสุนัขเจ้าถิ่นในวัดเขามาต้อนรับด้วยวิธีการ
นี่คุณสุนัขจากไหนมาไม่รู้

นะคะแล้วก็ลงมา

แล้วก็หลังจากนั้นก็นำภาพจากวงจรปิด

บอกว่าขอให้สงสารสุนัขหน่อยเพราะเขาก็มีหัวใจ

ที่สำคัญคุณเป็นภาระให้กับวัด

พระเองก็มีกิจของสงฆ์ที่ต้องทำหลายอย่าง
แล้วต้องมาดูแลหมาอีก
เนี่ยมันก็เป็นบาปนะคะคุณผู้ชม

สงสารจิตใจของเจ้าสุนัขตัวนี้บ้าง